เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบปรามนะครับ
ติดตามได้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
รายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับเชิญครับ
พระสนิทวงศ์เตรียมปรากฏตัวครั้งแรก

ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่

บริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายครับ
ที่บริเวณประตูห้าเจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังไว้อย่างหนาแน่นนะครับ
โดยวันนี้ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเดินทางเข้าไปพื้นที่ภายในได้
เช่นเดียวกันกับบริเวณตลาดกลางคลองหลวง
ซึ่งเป็นพื้นที่เชิงสัญลักษณ์ในการชุมนุมของศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์
เจ้าหน้าที่ได้เพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองบุคคล
ที่จะเดินทางเข้าไปภายในให้มากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะการติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกการเข้าออก
และจะต้องตรวจใบสุทธิสงฆ์และบัตรประชาชนของทุกคน
ที่จะเดินทางเข้าไปในพื้นที่ชุมนุมด้วย
ซึ่งได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดแต่ละประตู
ปฏิบัติการตรวจสอบอย่างเคร่งครัดแล้วครับ
สำหรับกรณีพระประหลัดเสกสรรอัตตธโมซึ่งศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ยังส่งคณะทำงาน
ติดตามตรวจสอบพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพื่อไม่ให้พระประหลัดเสกสรรละเมิดเงื่อนไขที่ได้รับจากการประกันตัวต่อศาล
โดยเฉพาะการห้ามเข้าพื้นที่ประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่
และห้ามห้ามให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในเชิงยุยงปลุกปั่นด้วย
และในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายจะทำการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนที่ประตูเจ็ด
ก่อนเดินทางไปมอบตัวที่กองบังคับการปราบปรามตามฐานความผิดยุยงปลุกปั่น
และโพสต์ข้อความอันเป็นการหมิ่นประมาทกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ขณะนี้มีพระเพียงหกรูปที่เดินทางมาประกันตัวแล้ว
และการเข้ามอบตัวของพระสนิทวงศ์ในวันนี้
ก็นับว่าเป็นพระรูปที่เจ็ดจากสิบสี่คีย์แมนของวัดพระธรรมกาย
ที่จะมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่
ขณะที่บุคคลทั่วไปที่มีการออกหมายเรียกแล้ว เก้าสิบหก คน
ยังคงต้องติดตามสถานการณ์เช้าวันนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยเฉพาะการปรากฏตัวครั้งแรกของพระสนิทวงศ์ในรอบหนึ่งสัปดาห์
ก็อาจจะเป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไปครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ